ร้านกาแฟร้านนี้ยังไม่ทันเปิดร้านเลยฮะโอ้โหมาเกยถึงที่เลยนะ
อะไรอะคะ รถยนต์ครับไม่ใช่มาจอดรอเพื่อจะซื้อกาแฟนะฮะ
เสยขึ้นมาบนฟุตบาทแล้วมาจอดอยู่ที่หน้าร้านภาพวงจรปิดจับวินาทีดังกล่าวได้ครับ
โอ้ยมายังไงคะน่ะ รถคันนี้คือแบบเป๋มานะ ตอนประมาณสักเนี่ยฮ
ขึ้นมาเลยอะค่ะ โอ้โหคือถ้าดูเวลาตามวงจรปิดนี่คือรุ่งเช้านะ
ก็คือหกโมงเก้านาทีนะ แต่ฟ้าอาจจะยังไม่ได้สว่างมากเพราะช่วงนี้หน้าหนาว ใช่
แล้วคือเกยขึ้นมาจอดอยู่หน้าร้านกาแฟเลยครับ ค่ะโอ้ นี่อยากจะกินกาแฟหรือเปล่าคะเนี่ย?
โอ้โหเช้าไปเปล่าแล้ว ไม่ควรจอดแบบนี้ เหนือสิ่งอื่นใดคือคนขับลงมาจากรถได้อ้อเออ
โดยสภาพคือปกติมากอะ ทั้งๆที่ชนแรงแบบนี้ตอน แรก อา ค่ะ
ถ้าไม่เห็นว่าเขาเปิดประตูลงมาเนี่ย บางคนบอกว่า ไม่หนักไม่หนักก็ตายอืม นี่ไง
คือ แต่นี่คือลงมาแบบ เบาๆสบายๆมากเลยครับ ลงมาแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อายุทยาครับเมื่อตอนช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาช่วงกมแปดครับ
ถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้าหก นี่เส้นทางหลวงด้วยนะอำเภออุทัยครับ
ตำรวจอุทัยก็ไปตรวจสอบเป็นรถเก๋งนะฮะนี่สภาพจุดเกิดเหตุครับบริเวณนี้
และตรงนั้นคือรถเก่งที่ไปจอดเกยสภาพนี่ครับ
คุณผู้ชมครับข้าวของเครื่องใช้กระถงกระถางต้นไม้แตกกระจัดกระจายแบบนี้นะฮะ
และอีกนิดเดียวจะเป็นเสาไฟห่างกันแค่อีก ประมาณคืบหนึ่ง
เห็นไหมเสาไฟตั้งอยู่ตรงนั้น สองคืบเต็มที่ ร้านพังหมด
เจ้าของร้านกาแฟชื่อว่าคุณทรงยศบอกว่ากำลังนอนหลับอยู่เพราะมันยังเพิ่งจะเช้าเองอะครับ
ร้านยังไม่เปิด และสักพักหนึ่งมีคนโทรมาบอกว่าอ้าวร้านถูกรถชนเนี่ยสภาพคือเละเลย
ตกใจมากพอออกมาดูโอ้โหมาเกยถึงตรงนี้เลย
แล้วเขายังห่วงคนขับรถนะครับว่าคนขับรถเป็นอะไรหรือเปล่า
โชคดีว่าคนขับไม่ได้เป็นอะไรมาก ลองฟังครับ วันนี้เสียหายเยอะไหมครับ เอาเรื่องครับ
ผม ไม่ค่อยห่วงร้านแต่ว่าผมขับรถมากับแฟนยังถามว่าคนขับเป็นไร

ฟ้าต้นใหญ่ขับรถห่างตอนชนประมาณฟุตเดียวเองถือว่าโชคดีร้านมันซ่อมได้นะเป็นอะไรไป นี่ฮะโชคดีเพราะว่าถ้าเกิดพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าต้นใหญ่เนี่ยไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเละกว่านี้ขนาดไหนนะครับ
ส่วนคนขับรถเก่งเป็นพนักงานโรงงานเขาบอกว่ากำลังขับรถนี่นะฮะ
จะไปทำงานนะส่งท้ายปีด้วยนะครับ
แต่ปรากฏว่าหลับในเหตุผลนี้อีกแล้วหลับในครับ
ช่วงนี้คนอาจจะนอนดึกเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทำงานเอาโอทีหรือบางคนช่วงนี้เริ่มปาร์ตี้แล้ว
ต้องระวังฮะหลับในแล้ววูบรู้อีกทีก็คือรถเกยขึ้นไปบนฟุตบาทแล้วไปจอดชนอยู่บนหน้าร้านกาแฟแล้ว
ความเสียหายต่างเดี๋ยวให้ประกันมาดำเนินการ
ก็ดีที่เขาไม่ได้หนีไปไหนและพร้อมรับผิดชอบ
ระมัดระวังนะครับพักผ่อนให้เพียงพอครับทุกท่านครับ